อย่างเป็นทางการสำหรับคู่เอกนำรายการพรุ่งนี้ครับ
จะป้องกันแชมป์๑๐๘ปอนด์นะครับ

เมื่อช่วงสายก็ช่างหนักที่ค่ายมวยเกียรติกิรินโปรโมชั่นนะครับ
ก็ผ่านพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์พร้อมขึ้นชกพรุ่งนี้
กันยายนที่เวทีมวยชั่วคราว
การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองนนทบุรี

แชมป์โลกพ่อลูกคู่แรกในเมืองไทย

ทำฟอร์มของสุกเกษมที่จะอุ่นเครื่องนะครับ
แล้วก็มีนักชกอย่างไม้ระบายไข่มุกอดีตแชมป์นะครับ

ติดตามได้พรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีนะครับ

พรุ่งนี้ก็งดรายการเรื่องรอบขอบสนามนะครับ